มาดูอีกประเด็นนึงซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวฮือฮาเหมือนกัน

ใหญ่มากในญี่ปุ่นเนี่ยนะคะแล้วก็เหมือนกับมาก่อคดี
แล้วก็หนีมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไทยมาเป็นเวลานานแล้ว

ไปชี้จุดที่เจ้าตัวพักอาศัย
แล้วก็ขยายผลหาผู้ที่ให้เงินสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่าย
ก่อนจะส่งตัวให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองดำเนินคดี
แล้วก็ให้ผลักดันกลับประเทศนะคะ
นายชิเกฮารุชิเรอิสัญชาติญี่ปุ่น
ถูกพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ภายหลังถูกจับกุมได้ช่วงเย็นวันนี้นะคะ
เพราะว่าร่วมกับสมาชิกแก๊งอีกเจ็ดคน

โดยการใช้ปืนยิงนายคาซูฮิโกโอโตเบะ
ซึ่งเป็นรองหัวหน้ากลุ่มคามิยะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ
ทางศาลอาญาของญี่ปุ่นนั้นได้ออกหมายจับ
แต่ว่าเจ้าตัวหลบหนีมากบดานอยู่ที่ลบบุรีมานานกว่า สิบสาม ปี
การสอบปากคำครั้งนี้ทางตำรวจให้นายชิเกฮารุถอดเสื้อด้วย
เพื่อทำการตรวจสอบลายศักดิ์ที่ก็เป็นสัญลักษณ์ของทางกลุ่ม
ใช่ครับเห็นมีทั้งลายศักดิ์แล้วก็มีทั้งเรื่องของนิ้วก้อยใช่ไหม
ที่ถูกตัดไปหนึ่งนิ้ว
หลังจากสอบปากคำนานกว่าสองชั่วโมง

ก็นำตัวนายชิเกฮามรุไปชี้จุดบริเวณโรงศรีแห่งหนึ่ง
ที่เจ้าตัวยอมรับว่าเป็นสถานที่แรกที่ไปพักอาศัยอยู่
โดยทำงานแรกกับการที่มีที่พักแล้วก็มีเงินใช้จ่าย
ซึ่งก็มีนายกบเป็นเจ้าของโรงศรีแห่งนี้อยู่นะครับ
ซึ่งนายธวัชชัยเจนนาคมเจ้าของโรงศรีก็ยอมรับว่า
ก่อนหน้านี้ได้ให้ที่พักพิงกับนายชิเกแฮมรุจริง
แต่ปฏิเสธว่าไม่รู้ว่านายชิเกฮารุหนีคดีฆ่าคนตายมาจากญี่ปุ่น
ยอมให้ที่พักพิงเพราะว่ารู้สึกว่าสงสารเป็นคนเร่ร่อน
หลังเลิกกับภรรยา แต่ภายหลังจากที่ตำรวจจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวก็ไม่มีใบอนุญาตทำงาน
จึงไล่ออกไปจากโรงศรีนั่นเอง
จากนั้นค่ะตำรวจก็คุมตัวนายชิเกฮารุไปที่บริเวณศาลเจ้าแม่ลูกศรกลางเมืองลพบุรี
ชี้จุดบริเวณที่เขาไปพักอาศัยอยู่
โดยมีชาวบ้านที่คุ้นเคยแล้วก็อยู่ในระแวกใกล้เคียงมารอดูการชี้จุดจำนวนมาก
ทีมข่าวนะคะยังมีโอกาสได้พูดคุยกับนายเผชิญภูลเพียรซึ่งก็เป็นเพื่อนเล่นหมากรุกด้วยกันบ่อยๆ
เล่าให้ฟังว่านายชิเกฮารุมานอนอยู่บริเวณศาลเจ้าแห่งนี้นานแล้ว
ตามปกติก็เห็นเป็นคนขยันพูดจาดีไม่มีพิษมีภัย
ตลอดเวลาก็เก็บกวาดบริเวณศาลเจ้ามาตลอด
คณะกรรมการศาลอนุญาตให้เข้าไปนอนด้านในป้อมยามได้เพื่อเป็นที่พักอาศัย
ตลอดเวลายอมรับเลยค่ะว่าไม่ทราบว่านายชิเกฮารุจะเป็นยากุซ่าหลบหนีคดีฆ่าคนตาย
เพราะเขาก็จิตใจดีชาวบ้านรักใคร่ หลังจากนี้คงต้องเพิ่มความระมัดระวังคนแปลกหน้ามากขึ้นนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าแก๊งยามากุชิเนี่ยจริงๆก็มีสมาชิกกว่า สองหมื่นสี่พัน คนทั่วโลกเลยเนี่ยนะคะ
ก่อนจะแยกตัวกันออกไปตั้งกลุ่มเครือข่าย
นายชิเกฮารุก็ออกมาตั้งกลุ่มใหม่ชื่อโกโดไกและมีสมาชิกกว่า สองพัน คน
ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการหาผลประโยชน์ในธุรกิจมืด เรื่องของบ่อนการพนันที่ญี่ปุ่น
จนเกิดการฆาตกรรมกลุ่มคู่อริ แล้วก็เลยหลบหนีมากบดานอยู่ที่ไทยค่ะ
ก็มีภรรยาเป็นคนไทยด้วยแต่ว่าเลิกกันไปแล้ว
ที่ผ่านมาจะมีเพื่อนชาวญี่ปุ่นนำเงินมามอบให้ครั้งละหนึ่งหมื่นบาท

ตำรวจก็จะขยายผลค่ะว่าบุคคลที่นำมามอบให้เป็นใคร
แล้วก็เกี่ยวข้องยังไงกับเครือข่ายนี้
หลังจากนี้จะส่งตัวให้กับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เพื่อให้ดำเนินคดีเกี่ยวกับพรบคนเข้าเมือง
และก็จะต้องผลักดันกลับประเทศต่อไปนะคะ
ก็น่าจะเป็นข่าวใหญ่ที่สื่อญี่ปุ่นก็คงต้องจับตา
แล้วก็จับจ้องเรื่องของการส่งตัวกลับด้วย